อันนี้คือก่อเหตุป่วนป่วนไปทั่วแคมป์คนงานเลยนะคะ
เขาบอกว่าในที่สุดเพื่อนร่วมงานทนไม่ไหวค่ะ
ก็เลยมีการใช้มีดแทงคอจนบัตรเจ็บเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดเมื่อคืนนี้ค่ะช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม
ตำรวจสภเมืองชนบุรีได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทและแทงกันจนบาดเจ็บ ภายในแคมป์คนงานตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ทางตำรวจพร้อมด้วยทีมกู้ภัยก็เลยรีบเดินทางไปตรวจสอบค่ะ เมื่อไปถึงพบนายไฉมาเยอะชาวยะลาอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
นอนได้รับบาดเจ็บมีแผลถูกแทงที่บริเวณใต้คางทีมกู้ภัยจึงรีบประถมพยาบาลบาดแผลเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีค่ะเพื่อนเพื่อนคนงานก่อสร้างเนี่ยชี้ตัวเลยนะคะ
บอกว่าให้จับนายภูภาคสัญจรดีชาวสุรินอายุยี่สิบแปดปี โดยเพื่อนคนงานบอกว่านายภูภาคนี่แหละ
เป็นคนที่ก่อเหตุแทงในชัยพอตำรวจไปค้นตัวค่ะ
ปรากฏว่าก็พบมีดพับความยาวประมาณสี่นิ้วนะคะก็เลยต้องยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน
นายภูภาคให้การบอกว่านายไฉ่อยากยาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว
ทีนี้พออยากยาก็ป่วนไปป่วนมาไปทั่วแคมป์ค่ะเขาก็เลยชักมีดขู่
เขาบอกว่าเขาชักมีดขู่นะเพื่อให้กลัวไม่ได้มีเจตนาทำร้าย
แต่อยู่ดีนายไฉก็เข้ามาแย่งมีดแล้วก็ยื้อยุดกันไปมา
ทำให้นายชัยเนี่ยพลาดผลักมีดไปปักคอตัวเอง
อันนี้คือข้ออ้างของผู้ก่อเหตุนะคะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
โอ้มันสิ้นยามันหาเรื่องคนไปทั่ว เบอร์เบอร์โทรศัพท์
แล้วที่เราแทงเขาเนี่ยแทงเพราะอะไร
ไม่ผมไม่ได้แทงผมเพราะผมว่านี่มึงเห็นมีดไหม
นี่มันผลักมือผมไปแล้วมันโดนพอดี
ถ้าผมแทงไว้ก็เข้าเข้าหลอดลมพอดี
ตำรวจค่ะก็เลยคุมตัวในภูภาคไปสอบสวนต่อที่สพเมืองชนบุรีนะคะ
หลังจากนี้ก็ต้องรอสอบปากคำนายฉ่ายด้วยเพื่อรวบรวมข้อมูลสรุปคดีและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ